ครับวันนี้อยู่ด้วยกันถึงสี่ทุ่มสิบนาที
วันนี้มีเรื่องของหวยสามสิบล้านบาทที่กาญจนบุรี
ความเคลื่อนไหวเยอะเลย
นำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามทุกมุม
ทางฝากฝั่งของร้อยตำรวจโทจรูล

ตำรวจลงพื้นที่ไปดูว่าเอ๊ะมีกล้องวงจรปิดไหมมีอะไรยังไงนะครับ
แต่ว่าไฮไลท์ของวันนี้คือการท้าสาบานกัน

ดูจากฝั่งของร้อยตำรวจโทจรูล
หรือว่าลุงจรูนหรือหมวดจรูนก่อนนะครับ
ร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลนะครับ
วันนี้ได้เปิดบ้านที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
ให้สื่อมวลชนได้สัมภาษณ์สอบถาม
หลังจากที่ทางตำรวจสรุปสำนวนคดีบอกว่า
ลอตเตอรี่มันเป็นของครูปรีชา
นี่แหละแล้วก็เมื่อช่วงเช้านะ
ประมาณสักสิบโมงครึ่งผู้สื่อข่าวก็ไปรอกันเต็มเลยล่ะค่ะ
ครับนี่ฮะก็คือ
ร้อยตำรวจโทจรูลบอกว่าก็ยังยืนยันนะครับ

ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
งวดที่ถูกรางวัลมาจริงนะฮะ
แล้วก็รู้สึกน้อยใจในการทำงานของตำรวจรุ่นใหม่
คือลุงจรูนแกก็เป็นอดีตตำรวจไง

เชื่อพยานบุคคลมากเกินไป
แต่ก็พร้อมที่จะแย้งผลการสอบสวนนี้
โดยเฉพาะกรณีที่ตำรวจบอกว่า
มีพยานบุคคลบอกว่าเห็นกับตา
ว่าร้อยตำรวจโทจรูลก้มเก็บสลากนั้น
ประเด็นนี้ยืนยันว่าวันที่ซื้อสลากมา
ตนได้เก็บใส่กระเป๋าอย่างดี

เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้
ที่จะมีคนเห็นว่าตนก้มเก็บสลาก
แล้วก็บอกว่าตนเนี่ยไปเก็บสลากของคนอื่น
แล้วเอามากล่าวอ้างว่าเป็นของตัวเอง
พร้อมกันนี้ก็ยังปฏิเสธนะครับ
เกี่ยวกับการจะเดินทางไปที่ตลาด
เพื่อจะจำลองเหตุการณ์จุดที่ซื้อสลาก
ตามที่สื่อมวลชนเขาบอกว่าเออลองไปไหม
ว่าลุงไปซื้อร้านไหนตรงไหนอะไรยังไง
บอกว่าเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยนะครับ

ก็ไม่เคยไปที่ตลาดเรสซิตี้อีกเลยนะครับ
อกจากจะไปพร้อมกับทนายแล้วก็ตำรวจ
แต่ว่ายืนยันว่าตนมีหลักฐานที่ชัดเจนมากกว่านี้
ที่จะนำไปแย้งผลการสอบสวนของตำรวจ
โดยเชื่อว่าจะสามารถทำให้คดีนี้กระจ่างได้
แต่ที่สำคัญนะฮะคือวันนี้
ร้อยตำรวจโทจรูลบอกว่า
เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ใจของตัวเอง
ว่าไม่ได้ไปขโมยสลากของใครมา
เพราะฉะนั้นวันที่สี่กุมภาพันธ์
ก็คือวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้เวลาสิบนาฬิกา
ครอบครัวของร้อยตำรวจโทจรูล
จะเดินทางไปที่ศาลหลักเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
จะไปสาบานว่าพูดความจริงทั้งหมด

เพราะฉะนั้นถ้าครูปรีชา
รวมถึงแม่ค้ารวมถึงตำรวจ
ยืนยันว่าฝ่ายนั้นพูดจริงเหมือนกัน
ก็ขอให้ไปร่วมสาบานด้วยกัน
เพื่อความบริสุทธิ์ใจให้เราเนี่ยเป็นพุทธศาสนา

ที่ศาลหลักเมืองวัน วัน อาทิตย์วัน อาทิตย์ค่ะ

ผมจะไปสาบานเลยว่าอ่า

ให้ครอบครัวผมเนี่ยล่มจมไปเลย
อยากเชิญฝั่งนู้นมาสาบานด้วยไหม
ครับ เชิญเลยขอท้าเลย

ขอท้าเลยขอท้าวันอาทิตย์สิบโมง

ไปสาบานกับผมที่ศาลหลักเมืองสิบโมง

กี่คนกี่คนที่เขาว่ามานั้นน่ะยี่สิบสามสิบ

บอกไปสาบานกันเลยวันอาทิตย์นี้คุณน้ำแข็ง
พอเป็นแบบนี้แล้วคุณผู้ชม
ทีนี้นักข่าวก็ไปสัมภาษณ์
ฝั่งที่ถูกท้าก็คือทางด้านคุณครูปรีชา
คือครูปรีชาวันนี้เนี่ยก็ยังคงเก็บตัวเงียบเหมือนเดิม

และให้สัมภาษณ์กับสื่อโทรทัศน์แค่สองช่องเท่านั้น
หนึ่งในสองช่องก็คือไทยรัฐทีวี

เรื่องสาบานครูปีชาที่แรกเขาก็บอกนะคะ

แต่เรื่องของการสาบานเก็บคำสาบานนี้ไว้
เอาไปสาบานบนชั้นศาลว่าจะ ไม่พูดโกหกครับ

แล้วคุณครูก็บอกว่าตัวคุณครูคงไม่ไป
เพราะว่าที่ผ่านมาเคยไปสาบานที่สารแพ่งมาแล้ว
เดี๋ยวฟังคุณครูพูดช็อตนี้กันเลยค่ะ
ซึ่งในส่วนของคุณลุงจรูน
ถ้านักนักข่าวสื่อมวลชนได้มาหาคุณครูที่บ้านเนี่ย
ก็มาสอบถามโทรศัพท์มาถามบ้าง
ว่าคุณครู คุณลุงจรูนท่าน มีความประสงค์
จะเชิญคุณครูไปสาบานที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
ในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ซึ่งเป็นวันอาทิตย์นี้
คุณครูต้องขอขอบคุณคุณลุงจรูนนะครับ
เพราะว่าคุณลุงจรูญก็ให้เกียรติที่เชิญไปสาบานตนที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
ผมขอเรียนแจ้งอย่างนี้นะครับว่าคุณครู
ให้คุณลุงจรูนเนี่ยได้เก็บคำ สาบานเนี่ย
ไปสาบานไว้ที่ศาลตอนขึ้นศาลดีกว่าครับ
เพราะว่าเดี๋ยวขึ้นศาลแล้วก็มีคำสาบานตรงนั้นนะครับ

ก็เหมือนกับรับคำท้าสาบานเหมือนกัน
แต่ว่าไปเจอกันที่ศาลเหมือนกัน
แต่ว่าสารนู่นอันนี้ขอไปสารอาญา
ครูปรีชาบอกไปสารอาญานะฮะ
หมวดจรูนบอกเดี๋ยวไปสารหลักเมืองวันอาทิตย์นะครับ
คือวันนี้ครูปรีชาให้สัมภาษณ์หลายเรื่องนะเพราะ
ว่านักข่าวเองที่ได้สัมภาษณ์เนี่ยนะ
ไทยรัฐทีวีก็เป็นหนึ่งในโทรทัศน์สองช่อง

ท่าทีที่ผ่านมาตั้งแต่เกิดเรื่องขึ้น
ทำไมดูเก็บตัวไม่ค่อยพูด
ไม่เหมือนกับออกมายืนยันแข็งขันว่า
เรานี่แหละเจ้าของสลากลอตเตอรี่ตัวจริง
หรือว่าก่อนหน้านี้ทำไมมีข่าวว่า
เอาในเมื่อเป็นเจ้าของสลากรางวัลที่หนึ่ง

จะไปแบ่งกับเขาทำไมคนละสิบห้าล้าน
แบ่งครึ่งตอนนั้น เออเราก็ต้อง
เราก็ต้องยืนยันว่าของเราสามสิบล้านเราไม่แบ่งเนี่ย

ใช่ค่ะก็สัมภาษณ์ถึงหลายประเด็นเลยนะคะ

การขึ้นรถกระบะออกไปก่อนละกัน

มีการทำหนังสือแล้วนะขอกำลังตำรวจมาดูแลความปลอดภัย
ก็เลยมีตำรวจมารับกลับบ้านแล้วอย่างหนึ่งญาติญาติก็เป็นห่วงด้วย ครับ
อันนี้แล้วนอกจากนั้นก็ยังพูดอีกด้วย
เรื่องเกี่ยวกับหลักฐานต่างบอกว่าไม่กลัว
เรื่องเกี่ยวกับหลักฐานเพราะว่ามั่นใจ
ขอให้เป็นหน้าที่ของกระบวนการยุติธรรมที่จะตัดสิน
ฝากไปถึงคนที่แสดงความคิดเห็นว่าคุณครูในทางลบ
อันนี้คุณครูบอกไม่โกรธนะเพราะว่าทุกคนเนี่ย
ยังไม่รู้ความจริงขอให้ฟังคำตัดสินของศาล
เอาให้ถึงที่สุดก่อน ก่อนที่จะกล่าวหาผู้ใด
รวมถึงทางฝากฝั่งของร้อยตำรวจโทจรูล
ครูปีชาบอกว่าก็ไม่ได้รู้สึกโกรธแค้น
ทีนี้เมื่อกี้ที่คุณภาคภูมิบอก
เรื่องที่คนแบบคาใจเหลือเกิน
ทำไมล่ะเรื่องของการแบ่งเงิน สิบห้า ล้าน
อันนี้ครูปีชาบอกนะคะบอกว่าเมื่อวันที่
พฤศจิกายนปีที่แล้วเนี่ยมีการคุยกันที่สถานีตำรวจ
ตอนนั้นหมวดจรูนเนี่ยเขาจำไม่ได้ว่าซื้อสลากมาจากที่ไหน
ทางพนักงานสอบสวนก็มีการถามรายละเอียดต่าง

แล้วพนักงานสอบสวนก็ถามรายละเอียดต่าง

ก็เลยบอกกับหมวดจรูนบอกว่า
เป็นคนกาญจนบุรีด้วยกันคุยกันด้วยดี
เอาอย่างนี้ไหมให้หมวดจรูนเสนอมา

อาจจะเป็นโชคที่ทำสลากกินแบ่งรัฐบาลหาย
แล้วก็พอหมวดจรูนมาเจอเก็บสลากเอาไว้ได้

แต่พอหลังจากที่หมวดจรูนไปปรึกษากับทางภรรยา
ก็กลับมาบอกว่าภรรยาไม่ยอมในเรื่องนี้
คืองวดที่ถูกรางวัลห้าใบสามสิบล้านเนี่ย
คือสลากินแบ่งรัฐบาลงวดหนึ่งพฤศจิกายน
ค่ะสองห้าหกศูนย์ใช่ครูปรีชาบอกว่าพอรู้ว่าตัวเองถูกรางวัลเนี่ย
แต่ว่าสลากมันไม่อยู่มันหาย

ตำรวจบอกว่ารู้แล้วคนไปขึ้นเงินเนี่ยคือ
ร้อยตำรวจโทจรูลเพราะฉะนั้นไปคุยกันก่อน
ซึ่งครูปีชาบอกว่าได้คุยกันเมื่อยี่สิบแปดพฤศจิกายน
ก็เลยถามหมวดจรูนไปว่าเอายังไงดี
หมวดจรูนเองเนี่ยบอกเองด้วยซ้ำว่าเป็นคนบอกเองว่าห้าสิบห้า

แต่หมวดจรูนหายไปห้านาทีแล้วก็กลับมาบอกว่าเมียไม่ยอม
ก็เลยแจ้งความนี่ครูปีชาเล่าว่าอย่างนี้ครับ
มีประเด็นหนึ่งที่หลายคนสงสัย
ในตอนแรกเลยอยากจะให้ครูได้อธิบายว่า
สาเหตุที่คุณครูขอแบ่งในในตอนแรกนะครับ
บอกว่าขอแบ่งสาเหตุนี้อยากให้คุณครูตอบสังคมว่า

จริงๆอยากจะเรียนแจ้งเรื่องนี้มาต้องนานแล้วนะครับ
ซึ่งประชาชนหลายๆท่านก็คงทราบกันดีแล้ว
เมื่อวันที่ทางพนักงานสอบสวนได้เชิญ

มาพบกันที่ สภ.เมืองกาญนะครับ
ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนเนี่ย
ก็ได้ตกลงกันในเบื้องต้น
เนื่องจากคุณลุงเนี่ยไม่สามารถจำได้ว่า

ก็ไม่สามารถที่จะระบุอะไรได้เลย
พนักงานสอบสวนก็สอบถามรายละเอียดต่างๆ

แล้วดังนั้นเนี่ยคุณลุงก็
ทางพนักงานสอบสวนก็ให้ไปตกลงกันเองสองคน

ซึ่งห้องนี้ก็จะมีผมกับคุณลุง

รองภูมิกับซึ่งท่านอยู่ด้วย

ในฐานะเป็นคนชาวจังหวัดกาญด้วยกัน

คุณลุงเขาก็ท่านก็
ในฐานะคนเมืองกาญจน์ก็คุยกันด้วยดีนะ

ผมก็บอกถ้าคุณลุงยินดี
หรือตกเอ่อตกลงว่าคุณลุงเก็บลอตเตอรี่ของคุณครูได้เนี่ย

ก็คือ สิบห้า ล้าน สิบห้า ล้าน

ในเมื่อเราก็โชคไม่ดีนะ

แล้วคุณลุงก็โชคดีที่เก็บลอตเตอรี่เราไว้

ดังนั้นก็มีเงื่อนไขกันว่า

สามารถที่จะยอมรับว่า
ตัวเองเนี่ยเก็บลอตเตอรี่ได้จริง

คุณครูมีแค่บันทึกประจำวันเท่านั้นเอง

เราก็ไม่ต้องเครียดไม่ต้องขึ้นโรงขึ้นศาล
ไม่ต้องอะไรเราก็ตกลงกันเอง

ภรรยาของคุณลุงก็นั่งอยู่นอกห้อง
หลังจากนั้นคุณลุงก็หายประมาณสักห้าประมาณ
ห้านาที แล้วคุณหนุ่มก็เข้ามา

คุณลุงก็บอกว่าภรรยาก็

ไม่ยอมปั๊บทางพนักงานสอบสวน

แต่ถ้าฟังแบบนี้เนี่ยนะ
มันก็จะไม่เหมือนกับที่

ว่าพอเกิดเหตุการณ์นี้ปุ๊บ

ผู้ใหญ่คนหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี

โอเคไหมซึ่งหมวดจรูน

เพราะผมคือเจ้าของสลาก

ร้อยตำรวจจรูนไม่เคยร้อยตำรวจจรูนไม่เคยเล่านะ

ไม่เคยบอกว่าเคยเจอแล้วคุยกันแบบนี้นะ

เรื่องของพยานทางฝั่ง
ของครูปีชาบ้างนะคะ

แล้วก็มีการเปิดเผยหลังจาก

แล้วก็พิสูจน์ด้วยว่าแม่ค้าเนี่ย
ไม่ได้เป็นแก๊งสิบแปดมงกุฎไม่ได้เป็นขบวนการต้มตุ๋น
สิ่งที่เจ๊เกียวพูดทั้งหมดเป็นความจริง
แล้วก็กรณีอีกอย่างหนึ่งที่ทางโลกออนไลน์เขามีการวิพากษ์วิจารณ์กัน
เรื่องนี้ก็อยากบอกว่าให้คนในโลกออนไลน์เสพสื่อ
อย่างใช้วิจารณญาณในการติดตามข่าวสาร
อย่าเพิ่งตัดสินใจว่าอันนี้บทสรุปมันเป็นยังไง

แล้วก็เรื่องของการท้าสาบานนะ
เรื่องนี้เนี่ยเจ๊เกียวบอกว่าฉันลูกเมืองกาล
เป็นลูกแม่น้ำแควร์เป็นลูกสารเจ้าพ่อหลักเมืองอยู่แล้ว
ดังนั้นจะให้ไปสาบานที่ไหนก็ได้ไม่ได้กลัว
แล้วก็พร้อมด้วยที่จะไปสาบาน
เชื่อว่าแม่ค้าลอตเตอรี่ทั้งหมดก็พร้อมเหมือนกันที่จะไปสาบาน
แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องไปขึ้นศาล

แต่คำสาบานไม่สามารถตัดสินได้ว่าใครผิดใครถูก
แต่สารเนี่ยแหละค่ะจะเป็นผู้ตัดสินความยุติธรรมให้กับทุกฝ่าย

อ่า เรื่องสาบานนี้ก็เดี๋ยวรอดูว่าวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้สิบโมงเช้า

จะมีใครไปเจอกับครูปรีชาที่ศาลหลักเมืองกาญจนบุรีบ้าง

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปเก็บภาพมาเลย

หลังจากร้อยตำรวจโทจรูลบอกว่าจะไปสาบานที่นี่นะครับ
โมงเช้าวันอาทิตย์ที่สี่กุมภาพันธ์นะคุณอริยา

นี่สารหลักเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
ชาวบ้านที่นั่นบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะ
อืมขนาดตอนที่ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปดูเนี่ยนะคะ
ก็มีประชาชนเนี่ยเดินทางมาไม่ขาดสายเลยนะคะคุณภาคภูมิ
ก็ สารหลักเมืองกาญจนบุรีนี้อยู่ที่หน้าสำนักงานเทศบาลเมืองกาญจนบุรีนะครับ
วันนี้ประชาชนก็เดินทางไปกราบสักการะ
ไปขอพรนะครับไม่ขาดสาย
บางคนก็มาบนบานสารกล่าวเกี่ยวกับเรื่องครอบครัว
เรื่องความรักเรื่องการงานเรื่องโชคลาภนะฮะ
มีชาวกาญจนบุรีท่านหนึ่งนะครับบอกว่ามาบนบานสารหลักเมืองเป็นครั้งแรก
ที่ผ่านมาเคยมากราบไหว้สการะเป็นประจำอยู่แล้ว
เห็นว่าเพื่อนเนี่ยมาแล้วก็ประสบความสำเร็จ

ส่วน นายฉลวยทรัพย์ประเสริฐอดีตลูกจ้างประจำเทศบาลเมืองกาญจนบุรีนะครับ
ก็บอกว่าปัจจุบันนี้นะครับ ตนก็ขายดอกไม้ทูบเทียนอยู่ที่นี่มากว่าหกสิบปีแล้ว
สารหลักเมืองที่นี่อายุเก่าแก่เกือบสองร้อยปีมีความศักดิ์สิทธิ์มาก
มีคนมากราบไหว้มาแก้บนกันไม่ขาดสาย
เพราะว่าประสบความสำเร็จดังตั้งใจ
มีคนมาสาบานเรื่องของหายนี่ก็มี ของถูกขโมยนี่ก็มีนะครับ
จะมาสาบานกันว่าเขาไม่ได้ขโมยนะไม่เคยขโมยกันอันนี้
ก็มีมีนัดกันมาหลายคู่ที่ลุงฉลวยเล่าให้ทีมข่าวเราฟังนะฮะ ค่ะอืม